นี่ข่าวใหญ่ระดับประเทศนะคะต้องส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้ประสบภัยที่อีสานโดยเฉพาะที่อุบลค่ะ
และแน่นอนนะคะฮีโร่ของเราพี่บินบรือฤทธิ์
พูดหมดเปลือกเลยเรียกว่าได้ใจคนทั้งประเทศจริงนะคะ

ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะแล้วก็เป็นการทำ
ซึ่งครั้งหนึ่งพี่บินเคยมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ว่าเขาชอบทำช่วยเหลือคน
ชอบเก็บศพอย่างที่ทราบเนี่ยค่ะก็คือเป็นงานประจำของเขาอยู่แล้ว

แล้วเป็นพระเอกคนแรกจะบอกว่าของโลกของเอเชียเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ครั้งหนึ่งเคยเลิกกับแฟนเพราะว่าญาติของแฟนบอกว่าเป็นพระเอกเก็บศพ
เป็นพระเอกสับปะเหลอนะคะเอาไปฟังความรู้สึกนะคะบางช่วงบางตอน
ก่อนหน้านี้ที่พี่บินก่อนที่จะลงไปเนี่ยค่ะสัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐของเรา

ดาราคนแรก ที่ออกมาเก็บศพ อืม

ไม่มีใครทำจนกระทั่งทุกวันนะผมยังติดมาว่าไอ้พระเอกสัปเหร่อ
ไม่น้อยใจเลยแม้แต่แฟนที่ผมจีบอยู่นะสมัยนั้น

เขาบอกให้เลิกเก็บศพได้ไหมญาติทางฝ่ายผู้หญิงเขาบอกว่า
มึงจะเอาลูกเขยไปไอ้เพ่เก็บศพมาเป็นลูกเขยเหรอ

เอางี้ถ้าผมจะเลิกเลิกเก็บศพผมเลิกกับคุณดีกว่า
นะคะซึ่งก็นี่แหละค่ะก็ติดตามแล้วก็ช่วยเหลือกันได้นะคะ

แล้วคือยอดบริจาคเนี่ยค่อนข้างหลั่งไหลมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ต้องถึงกับบัญชีในระบบออมทรัพย์ของธนาคารกสิกรไทยเนี่ย

ก็เลยต้องเปิดเป็นบัญชีกระแสรายวันอีกบัญชีหนึ่ง

เห็นว่าเมื่อวานนี้มันมีบัญชีปลอมมาด้วย
เช็คให้ดีเอาเป็นว่าบริจาคเข้าไปเนี่ย
ดูชื่อด้วยว่าชื่อบินบรือฤทธิ์หรือเปล่า
อืมนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ไม่ใช่แค่ดราม่าอย่าไปด่านางนะคะนี่
ถูกต้องลงพื้นที่แจกของช่วยน้ำท่วมกัน
นะคะแล้วก็จะอยู่ยาวกันไปเลยนะคะอีก สองสาม วันกันเลยทีเดียวนะคะ

พ่อแม่พี่น้องก็เขาเรียกอะไรก็ยิ้มออกแล้วล่ะค่ะ
เขาบอกว่าไปให้กำลังใจพี่น้องผู้ประสบภัยด้วย
เห็นยิ้มหวานของสาวมิดแกรนก็จะได้อารมณ์ดีเนาะ นะคะ
อีกหนึ่งกลุ่มก้อนนะคะชาวตลกพี่หม่ำเมื่อวานนี้นะคะ
รวบระดมพลนะคะคุณตุ๊กกี้แล้วก็ดึกนี่ค่ะ
มีคาราบาลมามีพี่ปูพงศิษย์มาสร้างความสุขค่ะ
ที่โรงเบียร์นะคะแจ้งวัฒนาค่ะ
แล้วก็รายได้บัตรเข้าชมสามร้อยบาทเนี่ยค่ะ
ก็คือนำเงินทั้งหมดไปช่วยที่ภาคอีสานเลยค่ะ
ซึ่งพี่หม่ำกับพี่ตุ๊กกี้เนี่ยพี่ชายาก็มานะคะ
สัมภาษณ์ก่อนขึ้นเวทีนะคะว่าเขาเนี่ยประสบปัญหาเลย
หม่ำไปถ่ายหนังรักเลยร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าเส้นทางโดนตัดขาดก็ต้องหยุดกองเลย
ส่วนพี่ตุ๊กกี้เนี่ยคือไปช่วยเหลือถึงพื้นที่เลยนะคะ

หม่ำพูดถึงตอนหนึ่งที่แบบของขึ้นเลย

คือเขาได้รับความเดือดร้อนแล้วยังลอยคอไปขโมยของเข้ามาด้วยนะคะ
กรุณาอย่าไปทำเลยค่ะเพราะว่ามันผีซ้ำด้ำพลอยอะ
คือซ้ำเติมความเดือดร้อนของคนอื่นนะคะ
ไปฟังสัมภาษณ์พี่หม่ำในช่วงนี้เลยค่ะ
เห็นอกเห็นใจกันแน่ลำบากอยู่แล้วนี่ไปรักของเขาอีก

สำคัญคือโอ้ยเดี๋ยวค่ะใจเย็นๆค่ะค่ะ
คือสำคัญกว่านั้นคือคนเท่าคนแก่ที่ไม่ออกจากบ้าน

เขาลำบากอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ แม่นค่ะ

เพราะว่ามันขโมยเยอะจริงค่ะ
น้องดิฉันนะคะก็เปิดหอพักอยู่ที่ปากน้ำมูล
คือแบบอยู่กินลำบากแล้วต้องมาคอยแบบกันขโมยแบบลอยคอ
คือคุณผู้ชมโอ่งอะยังขโมยเลยอะ

ฉันว่าเหตุการณ์แบบนี้นะคนที่จะรับซื้อของต่าง
ฉุกคิดไว้เลยว่าเขาเอาของมาจากไหน
ใช่นะคะก็ต้องระวังแล้วก็ส่งกำลังใจกันแบบด่วนเลย